ขึ้นมาหน่อยอายุประมาณสิบห้าแต่เอาจริงเนี่ยก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ
คือไปเล่นน้ำกับเพื่อนที่บริเวณฝ่ายน้ำล้น
เขาไปกับหลายคนประมาณสักเจ็ดแปดคน
ทีนี้จังหวะว่าน้ำมันค่อนข้างแรงเหมือนกัน
แล้วคือมีเพื่อนคนหนึ่งกำลังจะจม
เพื่อนสองคนก็เลยกระโดดน้ำลงไปช่วย
กลายเป็นเพื่อนที่ตอนแรกบอกจะจมขึ้นฝั่งได้
สองคนที่ลงไปช่วยจมน้ำต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลยนะคะ
คุณผู้ชมลองดูนาทีตอนที่ญาติเนี่ย
พยายามจุดทูบบอกเจ้าที่เจ้าทางให้หาร่างให้พบค่ะ

น้องทั้งสองคนที่จมน้ำไป
น้องสองคนที่จมน้ำไปคือน้องยุทธนา
แล้วก็พานุวัฒน์อายุสิบห้าปีเองค่ะ
ญาติเองก็มีการจุดทูบ
ไหว้ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอให้เปิดทาง
ให้พบร่างของทั้งสองคน

ที่ฝ่ายน้ำล้นวังกระโดนค่ะที่อำเภอวังหินศรีสะเกด
เอาจริงเนี่ยหนึ่งในนี้มีคนนึงเพื่อนในกลุ่ม
ว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งแล้วกลายเป็นว่ากระแสน้ำค่อนข้างแรง
พอน้ำมันไหลเชี่ยวก็เลยเหมือนกับว่าเพื่อนคนนี้กำลังจะจมน้ำ
น้องยุทธนาน้องพานุวัฒน์เห็นท่าไม่ดีกระโดดลงไปทั้งคู่เลยไปช่วยเพื่อนคนนี้
เพื่อนกลับขึ้นฝั่งได้นะคุณ แล้วกลายเป็นว่าทั้งตัวน้องยุทธนาน้องพานุวัฒน์
คุณพยายามจะไหว้กลับเข้าฝั่งแต่น้ำมันเชี่ยวมากขึ้น
หมดแรงจมน้ำต่อหน้าเพื่อนทั้งหมดเลยนะคะ
เพื่อนเองที่อยู่บนฝั่งพยายามจะช่วยเหลือแต่น้ำไหลแรงมาก
สุดท้ายรีบไปบอกชาวบ้านแล้วให้แจ้งกู้ภัยมาตรวจสอบ
ลองฟังเสียงเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าค่ะ
หลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมคะสักประมาณห้าชั่วโมงค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่นักประดาน้ำใช้เวลาจนพบร่างของน้องทั้งสองคน
คือน้องยุทธนาน้องพานุวัฒน์นะคะจมอยู่ใกล้กันเลยค่ะ
ตำรวจเองก็มีการนำร่างเนี่ยส่งไปชันสูตรด้วยนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการส่งให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา